สวัสดี ค่ะ ข้าว ใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ ข่าว ใส่ ไข่สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันศุกร์อย่างนี้นะฮะ ถูกต้องนะครับ
คุณคุณม้าคุณช่วยติดกระดุมให้มันแน่นหน่อย

ดีเดินเรียอะไรหรอยุ่งอะไรกันฉัน เดี๋ยวจามใส่ ดี โอ้ยไม่เอาไม่เอา จามทำไมนางเป็น

ใช่ไหม เขาไปจามเมื่อกี้เข้าไปน้องเขาตกใจเลย
ทำมาไม่ไม่ไม่เผื่อแบบว่ายอมมาทำอีกวันนึงอะ แล้ วจะหนีไป เที่ยวกับผู้ เขา ไม่มาเขา เขาไป

ก่อนเร่งความเร็วหนีนะครับไปดูคลิปนี้ก่อนครับ
นี่นะครับ สังเกตดีๆนะฮะผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มีหมวกสีแดง
เดี๋ยวจะมีรถเก๋งสวิฟต์สีขาวขับมานะคุณผู้ชม นี่นะครับก็จอดอยู่ที่ไหลทาง
ก็จอดธรรมดาธรรมดาแล้ว ตายแล้ว นี่ฮะ ชนกระเด็นไปเลย คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ทำไมอะ
ตรงนี้คือห้า แยก ลาดพร้าวนี่เองใกล้ๆกับทาง สถานีเราเลย มันมาได้ไง อะ
แล้วมัน ไปวิ่งไปเส้นทึบ ด้วยอะนี่นะครับ เดี๋ยวมีภาพอีกมุมให้ดูด้วยนี่นะฮะเขามาจอดก่อนแล้ว
เข้ามาจอดแล้ว นี่นะครับ เสร็จปุ๊บมาจอดเอาไว้ตรงนี้มันวิ่งเส้นทึบ มา
แล้วก็มีรถมา นี่มาจอด เสร็จปุ๊บเขาผ่าไฟแดงไปเลยนะ เดี๋ยวต้องรออีกคันหนึ่ง ว้ายตายแล้ว
สวิฟต์คันเมื่อกี้เนี่ยนะครับ พาไปเลยนะฮะ ไม่ตาย บ้าแล้วคนตายไหมอะ
ดูอีกมุมมันน่าจะมีภาพอีกมุมไหม มีอีกมุมนะฮะเอาอีกมุมมาดูครับ
เอาไม่มีนะไม่มีนะจริงๆก็จะเห็นภาพอีกมุมหนึ่งอีกอีกมุมมุมมุมทางด้าน
มองมองไปจะเห็นแบบชัดชัดเจนเลยที่ชนนะครับแล้วรถคันนั้นเขาขับลอดใต้สะพาน
เมื่อเช้าวันนี้เองวันที่ ยี่สิบสอง ผู้บาดเจ็บนะครับต้องการคลิปติดต่อมาได้เลยนะครับ
ฝากแชร์ด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะครับทั้งนี้เนี่ยจากคลิปพบว่า

ได้มีการพุ่งเข้าชนรถจักรยานยนต์นะครับ

โดยไม่มีการเบรกเพื่อลงมาดูคนเจ็บเป็นนิดเดียว

ชาวโซเชียลจำนวนมากมีการแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับพร้อมกับแสดงความเห็นว่า
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นโดยส่วนหนึ่งมองว่า
คนขับรถเก๋งน่าจะเมา

คือไม่เรื่องของเรื่องคือนางจะฝ่าไฟแดงนั่นแหละ

แต่เราไม่ใส่ใจที่อยู่ข้างหน้า

แต่เขาน่าจะโชคดีนะที่เขาไม่น่าจะเสียชีวิต

แล้วเขาก็บอกเลยว่าถ้าต้องการคลิปเนี่ย

พอลอดไปนั่นน่ะก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว

แต่ตรงที่เมื่อกี้ที่รถก็ฝ่าเข้าไปตรงนั้นน่ะ

มันเป็นเส้นเป็น ไหลทาง ใช่เหรอ

มันเป็นเส้นทึบ ถูก แต่ก็ไม่รู้ว่าอย่าง มอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงนั้นยังไม่ได้เลย แต่นี่มอเตอร์ไซค์ก็ไปจอดตรงนั้นด้วย
อย่างที่เขาบอกกันวันนี้ว่าถ้ามอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงนั้น
กันด้วยเรื่องของกฎหมาย อย่าไปพูดถึงเรื่องของของของของ ของของ ของที่ชนนะ พูดถึงเรื่องกฎหมายคือผิดหมด เออก็ ของที่ชนนะเนาะเออ อืมแต่ถ้าเกิด ชนก็อาจจะผิดมาก หน่อยแล้วคือผิด หมดแหละผิดหมดแหละมันอาจจะ
แต่หมายถึงว่า ก็เราไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่ที่เขาจอดอะถ้าสมมติ
จะว่าถึงเรื่องกฎหมายจริงๆอะ มันผิดทั้งคู่ไง อืม
จับมือจับไม้ชูมือกันใหญ่เลยผมเห็นพ่อคุณ

พรรคใหม่เหรอ พรรคของเออพรรคใหม่สิถือเป็นพรรคใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยพักเดี๋ยวนี้
แน่นอนคนเราจะเริ่มเห็นว่าหนังที่คนเด็กติดถ้ำสรุปเขาสร้างกันจริงๆเหรอ สร้าง
วันนี้มีการแชร์ว่าอาหนิงอาหนิงนิรุตเนี่ย จะได้รับบทบาทเป็นผู้ว่า เขาว่ากันว่า ครับ อ๋อเหรอ
แต่ในขณะเดียวกันนิตยสารไทม์เนี่ยก็ได้เปิดให้โหวตนะฮะ
ซึ่งตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการบ่งชี้บุคคลนั้น
เป็นผู้ที่มีอิทธิพลที่สุดต่อเหตุการณ์ในแต่ละปี
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยประกาศชื่อบุคคลแห่งปีในช่วง เดือน ธันวาคมอ๋อ จับตัวได้แล้ว
ก็จับตัวได้แล้ว จับตัวได้แล้ว ในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ จับตัวได้แล้ว นะครับ
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ฮือฮาไปทั่วโลก
จนทีมถ้ำหลวงเนี่ยติดหนึ่งในสิบอันดับ
ผู้มีโอกาสที่ได้รับตำแหน่งบุคคลแห่งปีนี้ด้วย
เขาเป็นดารามาก่อนดาราเธอไม่เคยเห็นเขาเล่นละครเหรอ พี่
ดีมากจะเอาจากอีกกึ้งไหมล่ะจะขอมาให้
คุณก็ขอยังไม่เห็นส่งมาเลยบอกจะส่งมาให้ครับ

ก็อยู่ที่บ้านฉันหมดเลยฉัน เอายึด หมดเลย เอา ตบปากสิคุณต้องเอาคืนผมไหมดิ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ อ้าวตอนนี้วง บี ที เอส วงอะไรแองจี้ หล่อไหมบีที เอส เป็นวงแบบหล่อคุณแม่เป็นแบบคล้ายๆกับว่าวงแบบคล้ายๆกับเหมือนเมื่อก่อนรวมตัวของวง เกาหลีใช่ค่ะหล่อมากดังมาก คุณแม่ พวกนี้เหรอเล่นเหรอพวก นี้ไปเล่นเห รอ อืมอ๋อ พวกนี้ก็มีโอกาส
เป็นรายชื่อผู้มีโอกาสที่ได้รับตำแหน่งบุคคลแห่งปีสิบอันดับแรกนะครับ
มุมแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนนี้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่จะได้เรียกว่าเป็นตำแหน่งบุคคลที่มีอิทธิพลแห่ง ปี นะฮะ เออเออ เออ
ถ้าสมมุติของประเทศไทยเนี่ยที่ติดไปเนี่ยมีอันเดียวคือทีมถ้ำหลวง
หมูป่า หมูป่าเนาะแต่ก็ที่อันดับหกจะมีมิเชลโอบามาอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งก็ยังติดอยู่ด้วยนะฮะ เนาะแล้วก็ โอเค
นอกนั้นก็เป็นศิลปินชาว อเมริกันทั้งหมดเลย มีบียองเซ่ ติดอยู่ อ้างว่าคันเร่งค้าง
เมื่อคืนตกลงไปลอยติดอยู่ท่าไหน ไม่ท่าไหน
ไม่ติดนะ เออนึกว่าคนเอาไม้เขี่ย ขึ้นมา อุ้ยจริงเหรอ สงสารเขา อย่าไปขำเขาต้องช่วยเขาพี่ช่วยอะไรเขาไหม ทำไมอะ พี่ต้องช่วยเขานะ จอืม ไม่ตกแต่ฉันเคยเห็นคนแต่ฉันเห็นคนตกน้ำ ฉันไม่กล้าขำเขาอะฉันแบบกัดลิ้นสุดฤทธิ์เลยอะช่วยไม่ได้ ก็ตัวมันใหญ่ใหญ่อะผู้ชาย จะบ้าเหรอ จริงเหรอ
กระทงเลยเห็นไหมล่ะ อยากให้ฉันตายมากเลยใช่ป่ะ ใครใครอยากให้พี่ม้าตาย เขาอยากให้ฉันตายมากเลยจะบอกว่าตกท่าน้ำไปติด ที่ เอ๊ะเห็น ไอจีคุณเป็นหนึ่งคุณยืนจุดธูปกับผู้ชายที่ไหนอะ อ้าวนะ อ๋ อ เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ มีเมียเมียมันอยู่ข้างหลังเออเออ เออเออเออ อ๋อเมียอยู่ข้างหลังเห็น อ๋อ ไม่ด็อกเตอร์ไม่ว่างเมื่อวานอยู่กับ family โอ้ยนี่มีเพอร์เจอร์อีกแล้วมาเรื่องนี้ดี กว่า อันนี้เป็นเรื่องที่น่า สนใจมากๆเลย ก็ลอยกระทงกันไปแล้วนะ บ่อยให้ คุณแม่พาไปลอยกระทงเออ
เมื่อวานนี้แล้วก็ผลของการที่จัดเก็บกระทงนะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เป็นการจัดกระทงเนี่ยได้เพิ่มขึ้นกว่าปี หก

ใบ ส่วนเขตที่มีจำนวนกระทงโฟมมากที่สุด ราชบูรณะ แต่ก็ยังดีนะคะมีแค่เจ็ดร้อยห้าสิบ ใบ ดิฉัน คิดว่าปีหน้าคงจะไม่เหลือเลยนะฮะยินดีด้วย ถูก ต้องค่ะ จากข้อมูลดังกล่าวที่ได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือ โอเค ยังพอ นั่นนะเพราะมันสามารถเอาไปย่อยสลายได้ ถูกต้องไหมถ้าเป็นธรรมชาติ ก็จำนวนกระทงที่จัดเก็บเนี่ยนะคะก็เพิ่มขึ้นมากกว่าปี
แล้วอย่างแน่นอน แล้วก็ร้อยละนะคะของกระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติเนี่ยลดไม่ได้คือก็คือไม่ลดลงเลยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากแสดงว่าประชาชนแล้วก็ผู้ค้าเนี่ยนะให้ความสำคัญในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันเลยทีเดียวสำหรับกระทงที่จัดเก็บได้
ในกทมเนี่ยนะคะเราก็จะมีการคัดแยกนะตั้งแต่ต้นทางกันเลยทีเดียวนับจำนวนเพื่อที่จะเก็บเป็นสถิติเอาไว้เนี่ยนะคะ
จากนั้นก็จะนำกระทงที่เป็นวัสดุธรรมชาติไปย่อยสลาย
ส่วน ไปที่โรงงานที่เขาทำปุ๋ยนะคะเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ส่วนอยู่ตรงโรงงานเขาเรียกว่าหนองแขมแถวนั้นนะคะ
ส่วนกระทงโฟมแล้วก็วัสดุเนี่ยเขาก็จะไปทำการแบบแยกแล้วก็นำไปกลบฝังก่อน
ก่อนที่จะทำการย่อยสลายดีใจด้วยกับสิ่งนี้นะคะมา
จะตั้งตรงแล้ว อ้าวทำไมล่ะไม่สนุก

ทุกวันนี้มีแก๊งแก๊งใหม่แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไปขโมยของแล้ว ฮะ
มันเอาพัสดุเนี่ยไปเก็บของปลายทาง
ทำไปสองเดือนเนี่ยได้เงินไปกว่าสิบห้าล้านบาท
เมื่อวานนี้ผู้บัญชาผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพร้อมด้วย

เนี่ยนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเข้าค้น
มันแปลกมีประชาชนจำนวนมากเนี่ยได้ร้องเรียนแล้วกัน

มีประชาชนจำนวนมากเนี่ย

คนผ่านไป ไม่ต้องก็เลยข้ามข้ามได้
คือประชาชนจำนวนมากเขาได้ร้องเรียนนะ
ผ่านทางเพจของคุณสุรเชษฐ์
ทานว่าได้รับความเดือดร้อนมาก

ได้จากมีพัสดุเก็บเงินปลายทางครับ
ส่งมาถึงตนโดยไม่ได้สั่งสินค้า

หรือบุคคลในครอบครัวเนี่ยไม่เคยสั่งสินค้า
แต่อยู่ดีเนี่ยพัสดุเหล่านี้มันจะมาถึงบ้าน
แล้วก็มาเก็บเงินปลายทาง

หลงเชื่อว่ามีการสั่งสินค้าจริง

ม้าสั่งของมาจ่ายเงินแทนพี่ไปก่อน

บางคนก็จ่ายบางคนก็ไม่จ่าย

เหมือนแบบว่าให้คนนู้นคนนี้จ่ายไปก่อน
สร้างความเดือดร้อนเพราะมีผู้หลงเชื่อ

สรุปทำไปทำมาเขาจับคนจีนได้สามคน
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน

ทำการขยายผลแล้วก็ออกหมายสาร

ของกลางหนึ่งเครื่องสำอาง
โอ้ เยอะเนาะ สอง รองเท้าเสื้อผ้าของใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ นะฮะ รวมทั้งสิ้นเนี่ย เบตเตอร์ เล็ต
แปดพันสี่ร้อยสิบ ชิ้น ตำรวจเนี่ยเรียกสอบปากคำ โอ้โหเยอะมากเลย
สอบสวนเพราะว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยเข้าประเทศมาตอนแรกก็ดูก่อนว่าเข้าประเทศถูกต้องหรือเปล่า
ใช้วีซ่าประเภทนักท่องเที่ยว แล้วเข้ามามีพฤติกรรมหลอกลวงยัดเยียดส่งพัสดุเก็บเงินปลายทาง อืม
ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเขาเพิ่งทำมาใช้ระยะเวลาเพียงสามเดือนนะฮะ
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีสิบห้าล้านบาท

ตกใจนี่ไม่ได้เหรอสิบห้าล้านผมตกใจไหม
ไม่ฉันรู้แต่บางทีคนเราไม่ต้องตกใจหลายรอบ
เพราะข่าวนี้เมื่อเที่ยงเธอก็อ่าน สิบห้า ล้านบาทเธอก็ยังนิ่งๆได้ สิบห้าล้าน
แต่มาอยู่กับฉันพูดว่าอุ๊ยเธอจะร้องอุ๊ยทำไม
มันก็สิบห้าล้านถ้าวันนี้ฉันบอกยี่สิบล้านสามสิบอุ้ยเธอก็อุ้ยทำไมมันไม่
จะให้ทางอะไรนะพออุตสาหกรรมก็ตบหน้าคุณเหมือน
ตบสาวสาวประเภทสองน่ะนะ อ้าวทำไม

คุณไม่รู้เรื่องเหรอ ไม่มันมีคนนึงเขาไปทานอาหาร ทำไม
เป็นตำแหน่งใหญ่โตอะไรอย่างนี้อยู่ที่อายุทยา
พอเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามีมีสาวประเภทสองเขาเป็นสาวเสิร์ฟอยู่
เขาก็บอกว่าในนี้สูบบุหรี่ไม่ได้นะคะ
หน้าสาวเวสองหน้าหันเลยตบแรงมากเลย

สักนิดวันนี้ ถ้ามีคนส่งพัสดุแล้วไม่มีใครสั่งจริงๆ เอาอันนี้จบก่อน
ไม่ต้องไปจ่ายเงินเขาไม่ต้องไปหวัง ดี เออเออ
คนใกล้ตัวเนี่ยหนูเคยเจอ สมมติมันมีมันมีของมาอย่างเงี้ยคุณแม่

ซึ่งมันจะบังคับให้เรารับเงินคือจ่ายเงินปลายทางนี่แหละ
แล้วมันก็จะเอาเงินสมมุติว่าวันหนึ่งเขาทำแค่ร้อยชิ้นคุณแม่
เขาไม่เอาเงินเยอะเพราะเงินเยอะคนจะจ่ายยาก
เขาจะเอาเงินแบบสองร้อยสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยแล้ว คนก็ยอมเออ จ่ายจ่ายไป เถอะ อะไรเงี้ย ก็คิด เพราะคนชอบสั่งของ ออนไลน์ ถูกต้องไหมล่ะ

เหตุการณ์พวกนี้มันจะเกิดตามคอนโดมิเนียมเหรอพี่ อืม

ก็ไม่รู้อันนี้ถึงบอกว่าคอนโดจ่ายกันได้ยังไง
แล้วก็ มี หอพักส่วนใหญ่เออมันมีคนอยู่ ได้ไงอะ
ส่วนใหญ่จริงอีกที่วันนี้เขาเล่าให้ฟังกันนะ
เขาบอกว่าหนึ่งบ้านไหนที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือบ้านทาวน์เฮาส์ อันนั้น
อันนั้นน่ะหนักโดยเฉพาะให้คน มาอยู่ที่บ้าน อันนั้นน่าสนใจ
เดี๋ยวไปดูภาพนี้เดี๋ยวมาให้ดู
ที่เมื่อกี้คนถามถึงมาแล้วคุณมดดำนี่
ดูนะฮะผู้ชายคนนี้ซ้ายมือนะ
เดี๋ยวดูก็ทำนะ
เขาเดินขึ้นไปแค่ผู้หญิงคนนี้กระเทยคนนี้ก็ไม่นี่ยกมือไปเสร็จแล้ว
ปล่อยภาพครับปล่อยภาพมาครับ อย่าช้างครับ
ไม่ร้านอาหารจีนเนี่ยแหละใช่ไหม

ฉันว่าใช่เพราะนั้นชุดแบบชุดเสิร์ฟเด็กเด็กแล้ว
คือผู้ชายคนนี้เขาจะสูบบุหรี่

ถ้าเผื่อคุณสูบเนี่ยหนูก็จะถูกด่า

เขาบอกว่าไอ้ผู้ชายที่ตบเนี่ยเขาบอกว่า
จริงแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแค่เด็กมันพูดจาไม่ดี
แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครมาติดต่อมาทางเขาด้วย
แต่ส่วนฝ่ายเด็กเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไปแจ้งความแล้วแต่เรื่องก็ยังเงียบอยู่
ที่ วิทยา อันนี้อาจจะอาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเหรอ เลวเออ
ก็ไม่รู้ อะแต่เรื่องนี้มัน เป็นประเด็น กันอยู่ตอนนี้ นะก็ต้องไปดูนี่แหละ นิสัยไม่ดี อืม
หดอะ เกินเขาก็คงไม่ได้ พูดจา ไม่ดี หรอกเนาะก็เกินเหตุไหมก็
แต่ตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองแบบตัวเองต้องแบบว่าได้รับสิทธิพิเศษ

เออมึงก็ไปสูบที่บ้านสิ ไม่สูบอยากสูบก็สูบไป อืม

โดนวันละพันห้าแต่มันส่งไปร้อยกล่องก็ได้เท่าไหร่แล้วคุณแม่

แล้วทำไมคนที่อยู่บ้านมันไม่รู้อีโน่เหน่ก็ให้ไป นี่ไง
ร้านค้าออนไลน์เอาชื่อที่อยู่เรามาจากไหนไม่รู้ทำไม
เมื่อกี้นางบอกว่านางโดนยังไงรู้ไหมแองจี้เปิดมาเป็นฟันปลอมใช้แล้วไง
ใช้ไม่ได้ บ้า ที่สุด เออแล้วก็เก็บเงินนาง ไปไงเธอ เมื่อกี้ นางบอกเนี่ย เจ็บ ปวด เจ็บปวดคุณแม่ของใหม่พอว่า ไปซื้อได้เลยนะคะถ้าอยากกินเต่าทองมีขายในห้าง อ่า
เลเว่นนะ มีหมด อันนี้พระญี่ปุ่นเก๋มากเลยนะฮะเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยก็นับถือศาสนาพุทธ แต่ว่าเราจะต้องบอกว่าศาสนาพุทธนี่มี เออ อ้าวพระญี่ปุ่น
มันอาจจะแบบว่าต่างกันนะ
ของนักบวชในแต่ละในแต่ละที่นะคะ
ในแต่ละนิกายโดยเฉพาะผ้าญี่ปุ่นเนี่ยนะ
สามารถที่จะออกมาทำอาชีพเสริมได้นะ

โคโดนิชิมุระนะเป็นชาวญี่ปุ่นนะ

อด้วยความที่พระโคโดะนี่นะเลือก ออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่ง
ให้ประโยชน์แก่คนอื่น

พอเวลาไม่ได้เป็นพระนางก็แต่งถึงขนาดนี้เลย

จะเหลือเลอสุดฤทธิสุดเดชนะฮะ
นั่นก็คือการแต่งหน้าเนี่ยนะเพื่อจะให้คนอื่นเนี่ย
เขาเรียกว่าแบบว่าได้รับความสวยงามไป
อันนี้อันนี้นางอันนี้เวลาตอนไม่เป็นพระนะนาง
ออกมาแล้วก็เป็นลักษณะขนาดนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เรื่องการแต่งหน้าคนอื่นนะ
หรือว่าให้ประโยชน์ของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย
เพื่อทำให้สวยขึ้นเกิดความมั่นใจขึ้นหรืออะไรก็แล้ว

ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงเลยค่ะ
ถึงกับว่าได้คัดเลือกนะให้เป็นช่างแต่งหน้าให้กับเหล่าสาว
นี่ นี่ชุดประจำ ชาติของญี่ปุ่นเป็นนี่ อืมอืม

เริ่มเนี่ยนะคะที่จะให้ความสนใจกับเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยตั้งแต่ตอนที่

เป็นพระแต่ยามว่างไปแต่งหน้า

คือนางเนี่ยศึกษาอยู่ที่อเมริกาก่อน
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอไปศึกษาอยู่ที่นั่นใช่ไหม

นางก็มีความรู้สึกว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้า
แต่งหน้าแล้วก็กลับมากลับมาเนี่ยก็มาบวชนะ
ศึกษาพุทธศาสนานะแล้วก็ประจำอยู่ที่วัดในกรุงโตเกียว
แต่พอเวลาเขาเข้าไปอยู่ในสมณศักดิ์ของการเป็นพระนี่เขาจะนิ่งสงบ

แต่พระนิกายของเขาทำได้ไง พระเขามีเมียได้ ทำได้
ก็ถ้าสมมติจะเทียบแล้วก็เหมือนกับคนปฏิบัติธรรมแล้วออกมาทำกิจทาง โลกอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่
แต่เธอรู้ไหมพ่อเขาก็เป็นพระด้วยเหมือนกัน
นางก็เป็นพระกันทั้งตระกูลกันเลยทีเดียวเลยค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะด้วยฝีมือของการแต่งหน้าเนี่ยรู้ไหมว่าเขาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นนางแบบ
ดาราอะไรเนี่ยนะ ให้นางแต่งหน้าหมดเลยจะบอกว่านางเป็นคนแต่งหน้าสวยมาก
นางแต่งหน้าให้กับ Miss Universe ให้กับ Miss ยู เอส เอ งานแล้วก็เป็น makeup artist
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะนางก็แต่งหน้าให้กับ Miss Universe ที่จะกำลังมีการประกวดนะฮะของ Miss Japan เนี่ย
ที่จะมาประกวดในประเทศไทยเลยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย
ฉันอยากให้พระที่อยู่ทางเหนือนะที่แบบเดินจีวรปลิว สาว เธอเรียกคุณแม่ไง

ไม่เนรน้อย เนรน้อย เออ มึงช่วยกรุณาไปบวชที่ญี่ปุ่นเลยดีไหม
เออเออเออจะได้ทำได้ตามความสุข
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้ขอเบรกก่อนข่าวคุณนิดนึง
ปรากฏว่าเขาได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องคนที่โดนตบแล้ว
น้องคนที่โดนตบเนี่ยชื่อว่านายปณิตา โคช ประภา ภาพ มาภาพมาตบ
นายสุรสีแห่งศรีวันตบหน้า
สาเหตุสาเหตุหลักเพราะอะไรพี่รู้ไหม

คุณส่งมาแล้วไม่รู้จะตบปากคุณเหมือนกันนะ

เดินเข้าไปห้ามไม่ให้สูบบุหรี่ภายในโรงแรม

ตัวนายสุรสีเนี่ย มีกลิ่นแอลกอฮอล์คละคุ้ง
ล่าสุดนะฮะนายสุรศรีแห่งศรีสุวรรณเนี่ย
เขาก็รู้แล้วเป็นผอโครงการเขตอุตสาหกรรมนวนครสูงเนิน
จังหวัดนครราชศรีมามีตำแหน่งนะฮะ
เป็นผู้อำนวยการโครงการเขตอุตสาหกรรมนวนครสูง

ที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเปิดเผยว่าตัวเองเป็นคนตบหน้าสาวเสิร์ฟจริง
เพราะว่าเขาพูดจาไม่ดีใส่

ก็จริงแล้วหลังจากนี้จะขอสู้ขบวนการทางยุติธรรม
จะสู้ยังไงเขาพูดจำไม่ดีคุณก็ไปตบเขาไม่ได้อยู่แล้ว

บอกว่าแต่ก็มีคน มีมีมีการแฉซ้ำนะฮะว่า
ก่อนที่ไปตบหน้ามีการอารวาสพังห้องก่อนหน้านี้ด้วย

ซึ่งจากการเปิดเผยของภาพห้องของกลุ่มลูกค้านะพบว่า ร้านห้องอาหารเนี่ย
อาหารร้านนั้นเละเทะไปหมดเลยจานแตกที่กระจัดกระจายไปทั่ว
แล้วก็โดยพบว่าน้องคนที่โดนตบเมื่อกี้ระบุว่าอาจจะมีการประทะกันเกิดขึ้น
เธอทำงานที่โรงแรมนี้มาเก้าปี ไม่เคยเจออย่างนี้เลย เออ
นั่นไงเขาไปห้ามไม่ให้สูบบุหรี่ก็ไปตบหน้าเขานะครับ
คุณช่วยจัดการหน่อยดิ บอกคุณพ่อคุณหน่อย อะไรอะเอ้า
พ่อฉันก็เป็นประชาชนจะเป็นเจ้าการได้ ไงเลยเธอ อ๋อเหรอเหรอ อ๋ออ๋อ
ประชาชนที่กำลังลงเลือกตั้งนะ

เอามาหอเอนเมืองพิซ่านะครับสัญลักษณ์ของอิตาลีนะครับ
กำลังจะกลับมาตั้งตรงจริงหรือเปล่า

บอกว่าสถานที่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอิตาลี

หลังจากทีมวิศวกรรมและก็ผู้เชี่ยวชาญใช้เวลาถึง สิบเจ็ด ปี
ในการบูรณะหอคอยให้เอียงตัวลงอย่างช้าที่สุดครับคุณผู้ชม

ทางศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยปีซ่า

เปิดเผยว่าหอเอนเมืองพีซ่าเนี่ยนะครับมีความสูงอยู่ ห้าสิบเจ็ด เมตร
ได้เคลื่อนกลับมาตั้งตรงสี่เซนติเมตร
ภายใน สิบเจ็ด ปีเนี่ยขณะที่กลุ่มเฝ้าระวังของหอคอยแห่งนี้
ก็บอกว่าหอเอนมุมพิซ่านั้นจะค่อยๆกลับมาตั้งตรงอย่างช้าๆนะครับ
ขณะที่หอเอนเมืองพิซ่าเนี่ยเริ่มสร้างเมื่อปีคศ
แล้วก็แล้วเสร็จนะครับในปีคศ
ได้รับประกาศให้เป็นมรดกของโลกในปีคศ
รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางด้วยนะครับ
เขาบอกว่าขณะที่เคยมีผู้เชี่ยวชาญระบุนะครับว่าหอเอ็นเมืองพิซ่านั้น
จะมีโอกาสพังถล่มลงมาอย่างแน่นอนโดยทุก ยี่สิบ ปีนะครับ
หอคอยแห่งนี้จะเอ็นตัวลงหนึ่งนิ้ว
และมีคนทำนายว่าหอคอยแห่งนี้จะพังถล่มลงมาในปี
หากยังไม่มีใครหาทางป้องกันได้ล้มแน่นอน

ครับมุมนี้ก็เหมือนกับผลักผลักนี่อ่าผลักให้อ๋อเอ็นเอ็นเห็นไหมอ่า เนี่ยนะฮะ

ไปที่เนี่ยผมไปแค่เนี่ยหอหอท่าน้ำนนท์เนี่ย

พวกเราไม่ได้เป็นคนที่เสพงานศิลปะขนาดนั้น

พี่หนุ่มไปนะไปด้วยกันทุกปีไม่ไม่คิดถึงกันบ้างเหรอคะ

ฟิล์มช่องวันอะฟิล์ม

เขาบอกว่ากินกับปุ๊กลุ๊กเหรอ

เอาอักษรย่อเป็นยายปุ๊กลุกอยู่แล้วเธออย่ามาแอปโอ๊ยรุ่นนี้แล้ว

กับว่า อ่าเคยเป็นพระเอกแล้วเคยแบบ
สุดท้ายมาดังเป็นละครแห่งปี มาดังใหม่แล้วก็พานางเอก เคยเป็นพระเอก มาแล้วมาดังใหม่ เคยเป็น พระเอกมาแล้ว แต่ตอนเป็นพระเอกตอนนั้นก็ไม่ดัง
เพิ่งจะมีมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งถูกไหม

บุพเพ กับเมีย กับ

พระเอกดังพานางเอกมากสีขึ้นคอนโดแถวคลองประปา

ซึ่งหลายคนก็โยงไปที่หนุ่มฮอตฟิล์มธนพัฒน์ น้อง เออ

แต่ทำงานเจ็ดวันจนไม่มีวันพัก
จะเอาใครขึ้นห้องได้ไงคนในฝั่งหมอชิดก็ไม่รู้จัก
คือเขาบอกนางบอกนางไม่รู้จักเพื่อนมือนางเอกฝั่งหมอชิดเลย
ไม่ได้สนิทกับใครเลยไม่มีเวลามันจะยุ่งขนาดไม่มีเวลาไปเจอใครเลยจริงหรือวะนะ
ไม่ใช่ตนแน่นอนทุกวันนี้แค่พาตัวเองขึ้นคอนโดก็ดีอยู่แล้ว
ซึ่งตนก็ไม่ได้อยู่อะแต่นางก็บอกว่านางไม่ได้อยู่แถวคลองประปา
ตามที่ข่าวเขียนคอนโดอยู่แถวดอนเมือง
พอมีข่าวแบบนี้ก็มักจะถูกโยงตลอด

รู้เหมือนกันตอนนี้ทำงานหนักแทบไม่มีเวลาอยู่แล้ว
เขาถามว่าเอาผู้หญิงขึ้นคอนโดหรือเปล่าไม่ได้ถามว่าทำงานหนักหรือเปล่า
เห็นไหม เห็นไหมล่ะ ก็ใช่ไง
ไปจี้ไง เป็นหนูก็ต้องถามต่อว่าเอ๊ะเขาว่าเขาไม่รู้จักใครแต่เอ๊ะนี่หรือเปล่า เออ
แล้วเป็นปุ๊กลุ๊กเหรอเธอช่องเจ็ดคือปุ๊กลุ๊กเหรอ
เขาก็เดากันว่า ปุ๊กลุกนางมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ

อะแล้วไม้ภัทรเดชอะไรนั่นล่ะ เอ้า

อยู่แล้ว แล้วเจ้าของเขาโกรธมากว่าตอนนี้มีข่าวกับปุ๊กลุกนะ

คุณแม่มดก็ตกใจเพิ่งรู้เหมือนกัน

หอกข้างแค่เนี่ยคนอย่างหล่อนนี่มันอุบาท

มด อย่างเงี้ยจะไปตบเลยใครไปแย่ง แฟนนางอย่างงี้ อืม เฮ้ย บ้า จริง

ได้ข่าวเรื่องที่เธอก็รู้

คุณเนี่ยนะไปพาดพิงผมนะลงข่าวด้วยนะ

คุณแม่นางเอกช่องหลากสีก็มีเยอะอาจจะเป็นนางเอกช่องแปดหรือเปล่าช่องแปดก็หลากสี
ช่องเจ็ดก็หลากสีหรือช่องนู่นช่องสิบเอ็ดใกล้ๆตรงนี้ก็หลากสี
เขาทำละครช่วงไหนอีบ้า อีบ้า ช่องสิบเอ็ด บ้า เออมัน ติดโบนอะไปดึงสมองส่วนไหนหรือเปล่ามันถึงไม่รู้ เชียร์ ไปเรื่อย
คุณแม่และนางเอกคนนี้ก็ไม่ใช่แค่คนเดียวไงคือแบบถามว่า
คือถามว่าพระเอกอาจจะใช่แต่นางเอกช่องเนี่ยมีมีแค่คนเดียว

ล่ะ อ้าวเขาไม่ได้ไปคนเดียวไง อาจจะเจอคลอง เออ แต่ไม่ใช่ปุ๊กลุกหรอก ใช่ปุ๊กลุกเหรอ ฮะ ก็น่ารักดี ปุ๊กลุกก็ดูเรียบร้อยนะ ปุ๊กลุกก็เรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
แต่ปุ๊กลุกไม่น่าจะมีเวลาเพราะวันหนึ่งฉันเห็นอยู่กับอ้ำพัชรา
อะไรคุณม้าทำไม เอาปากกานางจะเอาปากกา เอาปากกาให้นางหน่อยเอาไปปากกาให้นางหน่อย อะไรคะ อะไรอะไร ให้นางสบายใจ

เป็นเป็นอะไรรู้ไหม ไม่อยาก นิกกี้พริมเปลี่ยนชื่อใหม่ อะไร ฉันเห็นแล้วล่ะ
คุณผู้ชมจำนิกกี้ได้ใช่ไหม เออ เปลี่ยนชื่อเป็นลูซิเฟอร์ จำได้เก้านิ้ว ว้าย
นิรายพริม อีบ้า นี่นายลูซิเฟอร์นิรายพริม คืออะไรวะ นี่ ตั้งแต่ข่าว คืออะไร อะ
เปลี่ยนชื่อเป็นลูซิเฟอร์ ตั้งแต่มีข่าวว่าแต่งงานกับแฟนสาว
แล้วก็ห่างหายวงการบันเทิงไปนะครับสำหรับนิกกี้พิมพ์หรือว่าสุระธีรกล
เจ้าของฉายานิกกี้เก้านิ้วนะครับล่าสุดนะครับนิกกี้ออกมาโพสต์
ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับของตัวเอง ประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นลูซิเฟอร์
นิรายพลิม ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อตามนี้แล้วนะครับ อ๋อ
ชื่อจริงลูซิเฟอร์แปลว่ารักพ่อและแม่ ชื่อ เล่นชื่อกลาง ชื่อนิรายแปลว่ารัก รู้ รู้ไหม รู้
ส่วนนามสกุลพริ้มแปลว่าความสุขไหมครับต่อไปนี้ทุกคนเรียกตามนี้เลยนะครับ
ก็ถ้าให้ความรักกันอะไรเนี่ยถ้าให้ความรักกันครับ โทษนะฮะอะไรติดคอ
ห้ามเรียกชื่อเดิมแล้วนะครับนิกกี้พิมพ์เก้านิ้ว ชื่ออื่นก็เรียกไม่ได้
ให้เรียกว่าคุณนิราย นี่อะไรเนี่ย อืม อย่าอ่านออกเสียงนะ เดี๋ยวเป็นเรื่อง
อะไรเนี่ย อุ้ยฉันเขียนออกตัวใหญ่ชัดเจนมันถามอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไว้ใจคุณแม่เราไม่สามารถไว้ใจใครได้คุณแม่
อย่างแรง กิน ฮะ

พักก่อนช่วงหน้าคุณน็อตเป็นคุณพ่อป้ายแดง
เกิดวันเดียวบ้านบ้านเฟื่องอารมณ์เป็นอะไรอะ
อยู่เนาะ ทำไมบ้านเฟื่องอารมณ์ลูกหลานเกิดวันลอยกระทงหมดเลย สิบ
ค่ำเดือนสิบสอง อะเดี๋ยวกลับมาครับ เขาเป็นญาติเธอ

น็อตวรลิศนะคะซึ่งก็ภรรยาเขาชื่อแจนนพลักษณ์
ก็ได้ทำการคลอดบุตรมาแล้วเมื่อวันที่
ตอนประมาณตีสามสี่สิบแปดนาทีนะของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนไม่ยอมอ่าน
นะคะเขาเรียกว่าปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีมากเลยนะคะ
น็อตบอกว่าได้ลูกสาวนะเพิ่งคลอดเนี่ยนะคะพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
ก็ได้ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมให้เราเห็นเลยอู้ตายน่ารัก
เธอเขาเกิดตีสามสี่สิบแปดนาทีเหรอ?

ก็คลอดวันพระจันทร์เต็มดวงเลยพี่หนุ่มเนาะ
แต่มันก็บางคนก็ถือว่าเลยมาแล้วบางคน

ใช่ไหม แต่ก็ถ้าเกิดนับตามแล้วคือยังไม่ยังไม่หกโมงเช้ายังไม่อีกวันหนึ่ง
วันอีกวันหนึ่งสิมันเลยไปแล้ว ถ้า มันเลย
ตามสากลนะคะก็ถือว่าเป็นถ้าตามสากลคือเป็นอีกวันหนึ่งแล้ว
แต่ถ้าเกิดตามหลักโหราศาสตร์คือยังเป็นอีกวันยังเป็นวันเก่าอยู่

บ้านนี้เป็นอะไรเกิดวันลอยกระทงตอนแรกเพิ่งไม่รู้เมื่อวานตัวเองอยู่หนองคาย
ก็ที่ก็เลยให้น็อตไปทำรายการแทนใช่ไหม อืม
อย่างเงี้ย เพราะเขาก็เตรียมลาเอาไว้แล้วก็เมียไม่ทอดเขาบอกอยู่ดีๆเมื่อ อืม

ค่ำเดือนสิบสอง เออ อ๋อ

เขาจะคลอดเขาถึงบอกว่าเขายังไม่มีเวลาแต่งหน้าไง
อุ้ย ลำไยลำไยอะลำไย ปึ๊ก เร็ว อ่านเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว

ชื่ออะไรนะ เออแต่คนนี้สวยทิสา คนนี้สวยชอบทิสาทิสา
นางสวยเขาก็เป็นแฟนกันอยู่ไม่ใช่
นี่เขามาขอเป็นแฟนกันป่ะ เป็นแฟนกันไงกันเดอะสตาร์ไงเธอ
แล้วก็อัน on off off on on off off นางก็โสดอยู่ตอนนี้แหละก็มีข่าวสาว
มีข่าวว่าปั้นจันจะจีบต้องไปถามฝั่งนู้นค่ะเรารู้จักเขาหรือเปล่า
จริงเราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวคือเขารู้จักกับพี่ในแก๊งของเรามากกว่า
เขาฝากมาบอกพี่ไหมว่าเราจะจีบเราไม่ได้ฝากไม่ได้พูดว่าจีบหรืออะไรเลย
แล้วเจอเขาเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างบังเอิญจริงๆวันนั้นหนูเสร็จงานเลยไปทำธุระต่อ
เขาก็อยู่ร้านตรงนั้นเหตุการณ์ก็เลยบังเอิญได้เจอกัน
รู้ตัวป่ะว่าเขาชอบเอาแล้วแฟนไฮโซไอ้ปั้นเลิกไปแล้วเหรอ
ก็วันนั้นตอนแรกหนูก็ไม่รู้ด้วยเขาคบกับไฮโซแล้ว อยู่ เขาเลิกไปเขาเลิกอะไรใช่
แล้วก็ นางก็พูดในรายการว่าแบบโสดตอนนี้โสดเอ้าแล้วก็เอ้าโสดได้ยังไง
เออก็ ก็เลยไปสืบไปวงแวดวงไฮโซมาก็ก็ เทกันแล้ว แต่ตั้งแต่มัน เลิกไป
ก็ เมื่อตอนนั้นเมื่อตอนกลางๆ ปียังสัมภาษณ์อยู่ว่า ก็ยัง อ่า เอานะเรื่องเขาจะคบใครรักใคร
คุณแม่เรื่องของ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกับสตูดิโอใหม่ของเรา
วันนี้เราลาที่เก่า นะฮะเราอยู่ที่นี่มากี่ปีจำได้ไหม ฮะ สาม
สามปีกว่า นะครับ เราอยู่ที่ฉากแห่งนี้มาสามปีกว่านะครับ ถึงไหม ถึง
แล้วก็อยู่ที่สตูดิโอของไทยรัฐที่เนี่ยสามปีกว่า แต่วันที่ ยี่สิบเก้าที่ถึงนี้
วันที่เท่าไหร่ยี่สิบหกนี่ถึงนี้วันจันทร์นี้นะฮะเราจะย้ายไปที่แห่งใหม่
เป็นสตูใหม่ของช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีนะครับใหญ่อลังการและเทคโนโลยีทันสมัยที่สุด
โอเค กล้าเคลมว่าเป็นเออเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียเลยว่างั้น นี่ อ่าถูกต้อง
นะครับ โอเคไปกันก่อนแล้วครับ เอ็กโอเอ็กที่จะไปอเมริกานะเธอ ไปลาสเวกัส ไปไปไปไป ค่ะ ไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อไหร่ ไปวันจันทร์เหรอ นางก็ไม่แบบ
ลองกับเรา อ๋ออะโอเคไปก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ ไปลาสเวกัสนะ